เวลามีการเกิดอุบัติเหตุก็จะมีการเถียงกันระหว่างสองฝ่าย
ใครผิดใครถูกเอาคุณถูกหรือผมถูกหรือคุณผิดหรือผมผิด
เป็นคนผิดใครเป็นคนถูกเอาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ครับ

คุณผู้ชมจะเห็นนะรถบรรทุกดินไปชนกับรถจักรยานยนต์ล้มแล้วเหยียบข้ามไป
เหยียบเลยนะครับ ผู้หญิงเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บที่ข้อเท้าถูกเหยียบเย็บสิบสองเข็ม
และศีรษะก็แตกเย็บไปเจ็ดเข็ม สุดท้ายหกล้อเขาบอกว่าเขาถูกนะ
เออก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ว่าให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินว่าเอ๊เหตุการณ์นี้ใครกันแน่ที่เป็นคนผิดคนถูกนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาไปโพสต์เอาไว้
ถามชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้รถหกล้อหรือรถจักรยานยนต์เป็นคนผิด
ในคลิปจะเห็นว่ารถหกล้อเนี่ยบรรทุกดินมาไปชนรถจักรยานยนต์ก่อน
รถหกล้อเหยียบข้ามไปทั้งล้อหน้าและล้อหลังครับ ก่อนที่มีคนเห็นวิ่งเข้าไปดักรอ
ให้รถหกล้อหยุดอย่าหลบหนีไปไหน หลังจากมีการโพสต์คลิปนี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะ
ส่วนใหญ่ก็เห็นใจฝั่งรถจักรยานยนต์นายธนองว่าเอ๊รถหกล้อชนแล้วหนีหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะครับความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังผู้โพสต์ คือนายราเมศแพงเจริญ
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำนายราเมฆบอกว่า
เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบห้า ธันวาคมนะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภรรยาตัวเขาเนี่ยเป็นคนบาดเจ็บคือคนโพสต์เนี่ยเป็นสามีนะครับ
ภรรยาเขาบาดเจ็บที่ข้อเท้าเย็บสิบสองเข็มศีรษะแตกเย็บไปเจ็ดเข็ม
แต่โชคดีไม่เสียชีวิตนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ทราบว่าคนขับ
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันและที่สำคัญไม่มีใบขับขี่ด้วย
แต่ก็ไม่ได้มาสนใจอะไรด้วยอ้างว่ารถของเขาเนี่ยมีประกันอยู่แล้ว
ให้จัดการกันเองเลยเขาไม่ต้องสนใจ
ตัวเขาเองกับภรรยาก็เห็นว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วไม่อยากให้เรื่องมันวุ่นวายบานปลายก็เลยยอม
ยอมรับค่ารักษาพยาบาลและค่าสินใหม่ทดแทน
ประกันภัยรวมกว่าสองหมื่นแปดพันบาท
จากนั้นต้องหยุดงานรักษาอาการบาดเจ็บที่บ้าน
ต้องหยุดงานมากกว่าหนึ่งเดือนแล้วคุณผู้ชม
ขาดรายได้ตัวสามีต้องแบกรับภาระทำงานคนเดียว
และที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมักจะไปบอกชาวบ้านว่า
รถจักรยานยนต์ผิดเขาถูก
ตัวเขาก็เสียความรู้สึกมากและน้อยใจมาก

คือเขาเจ็บก็มากพออยู่แล้ว

นางสาวละมัยสิงหวารีบอกว่า
ตอนนี้รู้สึกภาวะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

เหยียบแล้วมันขาหักแล้วเขาพิการ

วัยวะสำคัญเช่นถูกเหยียบศีรษะเนี่ย

รถหกล้อดังกล่าวชนแล้ว

ทับร่างไปอีกครับ ไปฟังเสียงของเธอหน่อยนะฮะ อืม รถหกล้อมาจากออกมาจากซอยนะตอนแรกก็จอดแล้วนะ ทีนี้หนูคิดว่าเขาจอดแล้วหนูก็เลยจะไปไง พอจะไปจริงๆไง

มันมองแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ได้มองค่ะ

เขาก็เหยียบไปเลยอะ ค่ะ

ทีนี้หนูปัดขาออกมามันก็

ยังบวมยังเจ็บอยู่เลยเดินยังไม่ได้เลย

คุยปรับเสียค่าปรับกันหมดแล้ว แต่ที่มันคาใจ มันคาใจก็คือก็คือว่า
ว่าใครผิดอย่างนี้นะคะเราแต่เรานะเราว่าเราไม่ผิดแต่พ่อเขาว่าเราผิด คุณผู้ชมส่งมาหกล้อตัดหน้าชัดเจนนะ คุณผู้ชมส่งมาใน Facebook Live นะฮะสุดท้ายตัวเธอทิ้งท้ายว่าจากเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นเนี่ยอยากจะฝากเตือนคนขับรถทั่วไปว่าต้องระมัดระวังมากๆที่สำคัญเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาควรจะมีสติไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยหรือไปซ้ำเติมหรือไปให้ร้ายกันแบบนี้ คือเจ็บก็เจ็บมากพออยู่แล้วขาดรายได้ก็ขาดยังไปซ้ำเติมว่าเนี่ยเขาผิดฉันถูกแบบนี้ ฮะ อืมค่ะอืม คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคุณผู้ชม
เอาชัวร์เอาคลิปนะ

ถูกต้องตำรวจจราจรน่าจะรู้ดีที่สุดใช่ครับ